ปักผ้าสำหรับหมวกทรงประพาสเป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญของการทำหมวก
เพราะหมวกจะสวยงามเพียงใดอยู่ที่ลวดลายที่ได้ปักตามส่วนต่างของหมวก
คือโครงหมวก ชายปกหรือทัดหูทั้งซ้ายและขวา
และด้านหลังของหมวก
และต้องคัดเลือกวัสดุที่จะนำมาใช้ปักให้ตรงตามลักษณะของลวดลายที่ได้วางเอาไว้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน